คุณผู้ชมคะตอนนี้เนี่ยกำลังเดือดปุดปุดปุดเลยนะคะ
สำหรับประเด็นข่าวเมาส์ข่าวลือที่ไทยรัฐออนไลน์เขาเพิ่งเปิดประเด็นไป ใช่
ว่าดาราอักษรย่อเนี่ยเป็นภาชนะใส่ข้าวเบื้องหน้าภาพลักษณ์ดีเวอร์
แต่เบื้องหลังเนี่ยรั้งสถานะเมียน้อยคุณ
งานนี้กำลังร้อนระอุเลยนะคะบนโลกโซเชียลหลายคนจับต้นชนปลายวุ่นวายกันยกใหญ่
แล้วโผล่ก็มาโผล่อยู่ที่ดาราสาวในเครื่องแบบมัดหมี่พิมพ์ดาวที่เข้าเขาทั้งการเป็นลูกนายทหาร
แต่ที่บอกว่าแต่งงานมาแล้วสี่ปีไม่ตรงกับคำใบ้นะคะ
เพราะว่าคู่นี้เนี่ยเขาแต่งมาได้เพียงสามปีไม่ทันจะสามปีด้วยซ้ำ
และไม่ทันที่จะได้ฟังคำตอบว่าเท็จจริงอย่างไร
ชาวเน็ตก็พุ่งตัวแรงแรงเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจสาวมับหมี่กันพลึบพรับเลยนะคะ

เพราะวันอาทิตย์นี้สาวมัดหมี่เนี่ยเขาจะมีงานอีเวนต์เดี๋ยวควงคู่กันไปกับคุณสามีเลย

แต่ก่อนจะถึงวันอาทิตย์บันเทิงไทยรัฐลองกระแสกระแสไปที่สาวมัดหมี่แล้ว

แล้วก็บอกว่าให้ไปรอฟังพร้อมกันวันอาทิตย์นี้เลย
อีกหนึ่งสาวที่โดนหางเลขจากคำใบ้ก็คือน้องกระติ๊บชวันกร

โพสต์ภาพให้เห็นเลยนะจ๊ะว่ามีแฟนอยู่แล้ว
ไม่ใช่ดาราอักษรย่อคนนั้นอย่างแน่นอน
แถมกไก่ก็ไม่ใช่อักษรที่เป็นภาชนะใส่ข้าวนะคะคุณ
แต่แต่แต่ที่โดนพิษชาวเน็ตเล่นไปแล้วเต็มเลยก็คือ
วีเจจ๋านัทธาวีรนุษย์ของเรานี่แหละ
งานเข้าโครมเบอร์เริ่มเลยจอจานด้านเข้าเป้า
คนก็เลยไปโพสต์ถามกันยกใหญ่ว่า
ข่าวลือข่าวเช้าที่ว่านี้จริงหรือเปล่า
บางคนอินหนักบอกว่าถ้าเป็นเรื่องจริง

คุณใจเย็นนะเขายังไม่ได้ฟันทงเลยนะคะ
เดี๋ยวรอฟังจากปากของเจ้าตัวจะดีกว่านะคะ
แต่ที่แซ่บไปยิ่งมากกว่านี้ก็คือบันเทิงไทยรัฐค่ะ
สอบถามไปยังแหล่งข่าวหลายสาย

ที่โดนดาราภาชนะใส่ข้าวทำรักร้าว
แต่เป็นนุ่มนักธุรกิจเราขอใช้อักษรย่อว่าตัวทีแล้วกันนะคะคุณผู้ชม
แววว่ารูปภัณฑ์สันธาเนี่ยตีหล่อคล้ายกับคุณสัวสามีของมัดหมี่เลย
ก็เลยทำให้อาจจะเข้าใจกันผิดได้
โดยแหล่งข่าวให้ข้อมูลอีกว่าทั้งคู่เจอกันเมื่อปีก่อน
ด้วยการไปลงคอร์สหลักสูตรเพื่อผู้บริหารโดยเฉพาะ
ฝ่ายชายเนี่ยเป็นคนน่ารักเพื่อนผู้หญิงเยอะมาก
ใช้ชีวิตคล้ายกับหนุ่มโสดฐานะรวย
แต่จริงมีภรรยาแล้ว
ที่สำคัญแววมาว่าภรรยาดุซะด้วย
โอ้โหนี่ขนาดว่าเมียดุนะเอาเป็นว่าเขาคนนั้นจะเป็นใคร
เราไม่สามารถนำเสนอภาพหรือว่ารายละเอียดไปได้มากกว่านี้
สรุปว่าจากการคาดการณ์วันอาทิตย์นี้นะคะ

แต่เรื่องจริงจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวรอติดตามในบันเทิงไทยรัฐ
ซึ่งดิฉันก็เข้าไปดูในอินสตาแกรมของคุณจ๋าเอง
ได้มีการโพสต์ภาพลักษณะคล้ายดวงดาวลูกโลก ค่ะ
แล้วก็มีคอมเมนต์เข้ามาเยอะมาก
สอบถามทั้งบอกว่าถ้าเป็นเรื่องจริงก็คงจะเสียใจเสียดายอยู่ไม่น้อย
ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีนึงนะคะคุณผู้ชม
เรื่องนี้เท็จจริงจะเป็นอย่างไรกันต่อไป
รายชื่อที่บอกมามัดหมี่รอดูวันอาทิตย์นี้นะคะ
กระติ๊บค่ะเคลียร์แล้วเดี๋ยววีเจจ๋ายังไม่เคลียร์นะคะ